เพราะว่าคุณพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรธ
มีโอกาสไปสัมภาษณ์นะครับหลังจากที่จบงานแถลงข่าว
กับเรื่องราวความลับของเจที่ญี่ปุ่นนะครับ
ดังนั้นไม่มีใครรู้กันง่ายติดตามหน่อยครับ

ดีพี่เจที่สตูดิโอแล้วก็ต้องสวัสดีด้วยเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เจด้วยครับจำได้ สวัสดีค่ะอ่
เราทักทายเป็นญี่ปุ่นดีกว่า ไปอยู่ญี่ปุ่นกันตั้งนานแล้ว

ที่ใช้บ่อยโอโยโกไซมัสอาริกาโตโก

เอาที่มันแบบ exclusive กว่านั้นสิไม่ต้องเดือนครึ่งนะ

ศึกษาภาษาญี่ปุ่นมาได้พอสมควรนะคะ ไปอยู่ได้เดือนครึ่งอะไร

ผมก็จะพยายามแบบศึกษาแล้วก็เรียนแบบ
ให้มันใช้ได้สนามคำที่แบบพอเข้าใจได้มันก็โอเคแล้วอะไร
แต่นอกนอกสนามมันก็ใช้ชีวิตได้อยู่แล้ว

เวลาคุยกับโค้ชหรือเพื่อนร่วมทีมคุยเป็นภาษาอะไรคะ
อังกฤษบ้างครับ เพื่อนก็ไม่เก่ง เราก็ไม่เก่ง

ฟุตบอลทำอะไรบ้างคะแบบตื่นมาอย่างแรกคิดถึง อะไรอย่างตื่น

ไข่ไข่ดาวประมาณสามฟองตอนเช้า
แล้วใครหุงข้าวให้ทานหรือกินไข่เปล่าๆ
ขายเปล่าๆวันไหนถ้ามีเวลาก็จะไปไปข้างนอก
ไปกิน กินพวกขนมปังด้วยแล้วก็ไปซ้อม
ซ้อมสิบโมงก็ต้องตื่นสักถึงสนามต้องเก้าโมง
ตื่นเจ็ดโมงครึ่งอาบน้ำกินคงกินข้าว

ซ้อมเสร็จก็เกือบเที่ยงเกือบบ่ายโมงก็ไปกินข้าวที่เอ่อหอพักของพวกเขา
ไม่เหนื่อยมากก็ไปเหนื่อยมากก็นอน
ดำดำ แฟนบอก เพราะว่าซ้อม เวลาซ้อม

ครับแฟนผมบอกว่าไม่ไม่ได้ดำขึ้นแค่ผิวแทนเฉย

มีมีแบบช่วยส่งครีมบำรุงมาให้ไหม
เราต้องซ้อมกลางแดดเวลาไปอยู่ที่นู่นเขาซ้อมแบบเก้าโมงถึงบ่ายโมงเงี้ย

บางวันแดดไม่จัดแต่ก็ไม่รู้ทำไมดำ

มันก็จะแบบแสบๆอะไรเงี้ยแต่จะทาพวกวัสลีนอะไรเงี้ย

ว่าเห็นคุณเมพิชเนี่ยไปหาถึงญี่ปุ่น

คงไม่ต้องคิดถึงอะไรมากเพราะว่าไปหาถึงนู่น

คุยทุกวันครับจะ FaceTime คุยกันทุกวัน

มีมือถือเครื่องเดียวก็โทรเห็นหน้าได้ทุกคนแล้วครับ

จะไม่มีความสุขก็ต่อเมื่อเงินหมดครับ
เพราะว่าของกินกินวันหนึ่งก็ สามสี่พันบาท

เงินหมดก็ขอตังค์แม่เลยครับ

แล้วอยู่ญี่ปุ่นมาเดือนครึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างเจอกับแฟนบอลญี่ปุ่น

ก็ค่อนข้างที่จะมีความอดทน
ผมซ้อมกลางแดดพวกเขาก็อยู่รอกลางแดดจนจบ
คือถ้าคุณเหนื่อย คุณบอกเขาได้เลยว่าเหนื่อย
พวกคือบอกว่าสกาลิตะอะไรเงี้ย

แต่ทุกคนก็จะเซ็นให้หมดเพราะว่าเขายืนรอจนตากแดดอะไรเงี้ย อืม
แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีมารยาทมาก
คือไม่มาแบบก้าวไก่คือมีขอตรงนั้นก็คือจบตรงนั้น
ก็คือแบบเขาจะเตรียมอะไรของเขามาให้เซ็นอะไรอย่างนี้
เหนื่อยที่บอกว่าหมายถึงว่าเวลาเราซ้อมแล้วเราเหนื่อยแล้วเราบอกเขาว่าวันนี้เหนื่อยจ
ริงๆขอ ไม่ถ่ายรูปอะไรอย่าง นี้ได้ ใช่เขา บอกว่า เขาบอกว่าก็ได้อย่างเงี้ยบอก เขาก็จะมีบอกแล้วก็เขาก็จะเข้าใจ
แต่ส่วนมากก็จะเขาเหนื่อยเราก็เหนื่อยเราเหนื่อยเขาก็เหนื่อย
เขายืนรอตักแดดอะไรก็ อดทนเซ็นให้เขาอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่ว่าพวก interview เขาก็จะมีเขียนบอร์ด คือคุณต้องแจ้งทางสโมสร
Staff สโมสรก็จะมาบอกเราว่าวันนี้มี interview
แต่ถ้าเราบอกว่ากับสตาฟว่าไม่ได้ หรือว่าใครจะมาขอสัมภาษณ์แบบ ไม่ได้บอกก่อนสตาฟคือแบบบอก

เลยอะคือแบบผมงงเลย โอ้โห คือแบบเหมือนคือไม่ได้คือไม่ได้อะเขาแต่ทางนักข่าวเขาโอเค

เกี่ยวกับแฟนบอลที่เรารู้สึกประทับใจที่สุดตั้งแต่ไปมา
ก็ความจริงก็ประทับใจตั้งแต่ไปอยู่แล้ว ตั้งแต่เปิดตัวเนี้ยก็คือประทับใจแฟนบอลประทับใจบ้านเขาประทับใจเมืองสะอาด ประทับใจ ที่คนใจดีคือไม่น่าเชื่อว่าเขาจะใจดีกับเราให้เกียรติเราขนาดนี้ คือแบบผมไม่รู้ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย การทำงานอาจจะเคร่งเครียดที่แบบทค่ะำงานออฟฟิศจะอาจจะเครียด แต่พอไปอยู่ในทีม
ฟุตบอลเขาก็เฮฮาเหมือนที่บ้านเราอะไรเงี้ย ก็ คือมีความสุขครับ น่ารัก เอาเป้าหมายของเจบ้างดีกว่าค่ะ เป้าหมายสำหรับการไปเล่นเจลีกครั้งนี้มีเป้าหมายอะไรกับตัวเองบ้าง
เป้าหมายก็คือได้ไปเล่นเจลีกเนี่ยแหละครับก็มันเป็นความฝันของผมแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นแบบจริง จริงแล้วแหละครับก็พยายามทำให้มันเลยเป้าหมายของเราก็ อยากช่วยทีมให้ได้มากที่สุดแล้วก็ได้ลงเล่นให้มันสม่ำเสมอก็จะพยายามซ้อมแล้วก็ปรับตัวกับเข้าระบบกับกับที่นั่นให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ เราพิสูจน์ตัวเองให้เขายอมรับ
แล้วก็ทุกคนในไทยเนี่ยที่มีฝีเท้าก็จะได้มา อืมอะคำถามสุดท้ายแล้วกัน พูดกับแฟนบอลหน่อย มีแฟนบอลหลาย ๆ คนที่เป็นกำลังใจให้เจสำหรับการไปเล่นในเจลีกมีไปคอมเมนต์คอมเมนต์ในโซเชียลด้วยเจน่าจะเห็น รวมถึงแมตช์วันพรุ่งนี้ด้วย เพราะว่าไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองถ่ายทอดสด ครับ ก็แฟนบอลไทยก็ส่วนมากก็น่ารักกันเยอะครับ ก็ผมก็สัมผัสกัน
มาเยอะแล้วก็ มีความสุขครับที่ได้เห็นแฟนบอลทุกคนที่มีรอยยิ้มแล้วก็มีรอยยิ้มให้กับ
ผมมีคอมเมนต์ที่ดีกับผมก็พรุ่งนี้ก็ถ้าใครที่ไม่ได้มา
สนามเมืองทองก็ ดูหน้าผมแล้วกันครับ ก็ตอนนี้ผิว
ดำๆนิดนึงที่ไทยรัฐนะฮะช่อง สามสิบสอง ครับก็

ลังใจผมตลอดมาก็จะบอกว่า

อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามนะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
สัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวจะลาไปด้วยคำว่าลาก่อนของญี่ปุ่นแล้วกัน

ลาก่อนก็มีทั้งไซโยนาระแต่ไซโยนาระแปลว่าลาไปเลยอะไร
แต่ก็ถ้าว่ามาตอนนี้ก็ไว้เจอนะ บ๊ายบายอะไรเงี้ย โอเคงั้น มาตาเละ
พร้อมกันหนึ่งสองสาม มาตะเล มาตาเน่
บอกว่ามาตะอาชิตะก็ได้แปลว่าเจอกันพรุ่งนี้อะไรเงี้ย